จะยั่วยวนแค่ไหนตามเฮียน็อตไปเลย
เมนูแรกที่เราทำวันนี้คือเมนูอะไรครับ
เมนูเส้นสปาเกตตี้กับเห็ดรวมแล้วก็น้ำมันทรัฟเฟิล oil น้ำมันทรัฟเฟิล

ส่วนผสมนะฮะมีหอมใหญ่นะครับ แล้วก็มีเห็ดที่เราผัดมาแล้วนะ หอมใหญ่ครับ
หลายหลายอย่างเห็ดหลายอย่างเห็ดหอมนะครับ
แล้วก็เห็ดฟางที่เรามีที่บ้านเรา นะครับแล้วก็เห็ดญี่ปุ่นหลายๆชนิดครับผม
หลายชนิดรวมกันประมาณกี่ชนิดเนี่ยอันนี้
ประมาณห้าชนิด ห้าชนิดเอาไปผัดกับอะไร
เห็ดทีแรกนี่เราจะใช้ใบไทม์นะครับเอาไปอบใบไทม์และกระเทียมแล้วก็เกลือ
แล้วก็ไปอบไปอบก่อน ใช่ไปอบก่อน. ไปอบก่อน
เพื่อจะให้มีความหวานมีรสชาติของมันที่อร่อยขึ้น

สำหรับเห็ดทั้งห้าชนิดนี้ทางร้านเขาจะพิถีพิถันในการเลือกเป็นพิเศษค่ะ
โดยเชฟนุนะคะเขาจะเลือกใช้เห็ดสดจากโครงการหลวง
เพราะมีคุณภาพดีหาได้ง่ายไม่ต้องเสียเวลาในการนำเข้าจากต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นเราจึงได้รับประทานเห็ดสดๆเกรดพรีเมียมที่หาได้ในบ้านเรานั่นเอง
มาเริ่มทำกันเลยครับขั้นตอนการทำทำยังไงครับ

เพราะถ้าเราใส่เนยก่อนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ คืออะไร

เสร็จแล้วเราก็ ซัฟเฟอร์เพจนะครับใช่นะครับ ตั้งให้เข้ากันสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ไปลวกเส้นนะฮะ เส้นนี้เราเราได้ต้มเตรียมไปแล้วนะฮะ ซัฟเฟอร์เพจนะครับ ลวกเส้นนะ
เรียบร้อยแล้วก็เส้นที่เราลวกไว้แล้วเนี่ยนะฮะมาผัดรวม กัน โอเค ครับผมผสมลงไปเลยนะครับ
ถ้าให้อร่อยเลย เราขูดชีสลงไปเลย ครับผม ขูดชีสใส่เข้าไปเลย
ใช่ฮะมันจะอร่อยมาก เพิ่มความเข้มข้น มันเพื่อความเข้มข้น
ใช่ฮะเกลือ เกลือนิดนึงนะฮะอย่าให้เค็มจัดนะครับ เกลือซะหน่อย
แล้วก็พริกไทย สังเกตตรงที่เนื้อของเส้นนะฮะ พริกไทยดำนะฮะ
มันจะมีเนื้อของเห็ดทรัฟเฟอร์ติดอยู่ด้วยนะฮะครับผม เมนูแรกเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จดี ต่อครับ ยังไม่เสร็จ ดีนะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องใช้
น้ำมันทรัฟเฟิลลาดลงไป เพิ่มความหอม เพื่อเพิ่มความหอมให้เขาอีก
เพื่อให้อร่อยสำหรับคนที่ชื่นชอบนะฮะเมนูนี้ใส่ไปเยอะเยอะเลย ใส่ไปเยอะเลย
พาสเล่นิดนึงนะครับแล้วก็แน่นอนครับคนที่ชอบเผ็ดต้องกินเผ็ด
เอาเห็ดใส่เข้าไปอีก เพื่อนี้ก็เมนูสุขภาพเนอะ ใช่ครับ ใช่
เพื่อให้สะใจแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเพิ่มเนื้อสัตว์อะไรต่างๆ
ที่จะไปไปเสริมได้เนี่ยเราก็สามารถใช้เนื้อใช้กุ้งใช้อะไรต่างๆ
ไปย่างแล้ว ใช่ครับผมอร่อยง่าย ใส่อะไรอีกก็ได้ใช่ไหม
สบายนะฮะเมนูแรกก็ เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วเหรอ
ถ้าใครเป็นแฟนสปาเกตตี้ซีฟู้ดแล้วก็ขอบอกเลยว่าคุณจะ love จานนี้เป็นพิเศษ
มีหัวหอมใหญ่มีกระเทียมที่อร่อยนะฮะแล้วก็
สดสดจากทะเลนะซีฟู้ดวันนี้เรามีอะไรบ้างครับซีฟู้ดวันนี้เรามีกุ้งแม่น้ำนะ
แม่น้ำแล้วก็กุ้งธรรมดาหอยโอ้หอยแมงผู้นิวซีแลนด
ผู้นิวซีแลนด์แน่นอน ใหญ่มาก และ มีปลาหมึกด้วย ปลาหมึกจากทะเลบ้านเรา
แล้วก็เนื้อปูด้วยนะครับ เนื้อปูด้วยนะครับอันนี้เมนูนี้อร่อยมาก
สำหรับคนที่ชอบกินทะเลแบบเยอะเยอะนะฮะ ตัวซอสนี่ก็สำคัญนี่ซอสอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็น tomato sauce หรือว่าเราเรียกมารินาร่านะครับโดยจริงๆนั่นเป็น baseครับผม
ส่วนผสมมีอะไรนะฮะส่วนผสมมีกระเทียมมีหอมใหญ่นะฮะ
แล้วก็มีมะเขือเทศสดสดไปผัดรวมกันแค่นั้นเอง อ่าโอเค
อันนี้เราก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดรวมกันเข้าไป ครับผม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้มันหอมหอมนิดนึงนะครับ อันนี้เราก็ใส่ซอสเข้าไปเลย
ตัวนี้คือซอสที่เราทำเองซอสมะเขือเทศมาทำเองนะครับตัวนี้เป็นซอสที่ทำง่ายมาก
รสชาติมันจะดีมากนะครับ ก็คือเอาความหวานธรรมชาติของมะเขือเทศนี่แหละ
ใช่ครับผมไม่ต้องไปส่วนผสมอะไรมากใส่วัตถุดิบที่มันสุกยากลงไปก่อนนะ
ครับผมการกินซีฟู้ดให้อร่อยเนี่ยอย่าให้ซีฟู้ดมันสุกมาก
เมื่อซีฟู้ดสุกมากเมื่อไหร่เนี่ยรสชาติมันก็ มันจะแข็งด้วยมันจะแข็งด้วย
ความหวานของเนื้อมันก็จะหายไป ใช่ครับผม.
Ocean ตอนนี้สปาเกตตี้เห็ดทรัฟเฟิลกลิ่นหอมๆและ
ปาเกตตี้ซีฟู้ดเครื่องแน่นก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่ขาดไม่ได้
ก็ต้องให้เฮียน็อตเขาได้ชิมกันละค่ะและช่วงนี้เราได้พูดคุยกับพี่ยิ้ม
เจ้าของร้านสุดสวยที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวการบริหารร้านให้ได้ฟังกันด้วย

เอาละครับมาเลยตอนนี้ก็พร้อมแล้วเราชิมกันดีกว่า

เอาละชิมดีกว่า
หอมทัฟเฟิลเลยอืม
คือเหมือนใส่ทรัฟเฟิลอย่างไม่ยั้งเลยใส่
เต็มที่เลย มาเมนูนี้บ้าง ใช่ครับ

มีความเปรี้ยวเล็กเล็กของมะเขือเทศแล้วก็

ทานแล้วรู้สึกว่าสดชื่นเหมือนไปเที่ยวทะเลจริง

นอกจากมีเมนูเส้นแล้วยังมีอะไรแนะนำอีกไหมครับ
เรามีเมนูเครปครีมเนื้อปูนะคะ
เป็นเมนูที่เป็นซิกเนเจอร์ของที่ร้านทางร้านเราคิดเมนูตัวนี้ขึ้นมาเองนะคะ
เพื่อให้ทานได้ง่ายมากขึ้นโดยการนำเนื้อปูไปผัดกับครีมซอส อือฮึ
ใส่เห็ดนะคะ แล้วก็ห่อด้วยแป้งเครป ซึ่งมันก็จะมีผสมผสานความเป็นเครปของสไตล์ฝรั่งเศส
แต่ในขณะเดียวกันก็ใช้ผลิตภัณฑ์บ้านเรา
และให้ออกมาแนวที่ลูกค้าทานได้และถูกปาก
ครับผมอันนี้ข้างในเป็นเป็นเนื้อปู
เนื้อปูกับครีมซอสแนะนำทานตรงกลางนะคะ
ตัวซอสเนี่ยจะทานด้วยกันกับเนื้อปู

ข้างในเป็นเนื้อปูทานกับซอส

คือเราต้องการให้ลูกค้ารู้สึกว่า

หมายถึงว่าเราได้นำเสนอจากใจของเราจริงๆเพื่อให้
เพื่อให้ได้ความรู้สึกว่าปูก็คือปู
อืมครับความนุ่มของเนื้อแป้งเครปเนอะ
ผสมผสานกับเนื้อปูข้างในที่แบบอัดแน่นจริงจริง
แล้วก็ความหวานของซอสเนี่ยครับผมมันลงตัวมากมากเลยครับนี่

ใช่ค่ะแล้วทุกท่านก็คือลูกค้าเนี่ยจะมาทานอย่างน้อยต้อง

ถือว่าเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านเลยนะครับผม
พูดถึงเรื่องราวความเป็นมาดีกว่าของเชฟก่อนดีกว่า

เริ่มต้นนี่ผมไปฝึกงานที่กรุงเทพทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
หลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปต่างประเทศ ที่ ครับ
จริงๆก็ไม่อยากเป็นมากหรอกแต่พอหลังๆรู้สึกว่าเป็นแล้วมันสนุกดีก็เลย

ไม่ไม่ไปไปฝึกเป็นคือขอเข้าไปอยู่ในครัว
ขอเข้าไปอยู่ในครัวด้วยความที่ว่าช่วงนั้นไปเรียนหนังสือแล้วไม่ค่อยมีอะไรนะฮะเราก็เลยไป
ขอฝึกเขาอยู่ในครัวแล้วก็ไปล้างผักทำปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ

ทำอยู่นานนานเข้าก็เลยกลายเป็นความผูกพัน

แล้วเห็นคนอื่นเขาไปเมืองนอกเขามีเงินเดือนเยอะ ขึ้น ครับ
เราก็เลยสนใจที่อยากจะมาทำต่อ
เราเรียนรู้วิชาจากรุ่นพี่ๆเขา

นะครับเราไปไปทำงานที่โรงแรมที่ส่วนมากจะเป็นโรงแรมห้าดาว

ในการที่คลุกคลีอยู่ในครัวตั้งแต่เด็กนะครับ

ทำงานโรงแรมใหญ่ด้วย ทุกวันนี้ก็เป็นที่ปรึกษาให้กับโรงแรมใหญ่ๆด้วย ใช่ครับ ใช่ครับผม

ใช่ไหมครับผมพี่ยิ้มนี่คือเป็นแฟนพี่นุ

ภรรยาเลยนะครับผมทำหน้าที่อะไรในร้านครับผม
ก็คือดูแลทุกส่วนของในร้านนะคะ

เพื่อเราจะได้ดูว่าลูกค้าต้องการอะไรชอบอะไร
เราต้องอ่านลูกค้าพัฒนามาเรื่อยๆ
เพื่อที่จะยืนอยู่ในตลาดและปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ให้เข้ากับ

รสนิยมการจะทำธุรกิจ
มันก็ต้องมีส่วนผสมในความเป็นตัวของเราและในตลาด
เพื่อที่จะเข้ามาจูนกันได้
ก็คือใช้เวลานานกว่าจะปรับจนถูกใจคนสงขาแหละ

จริงถือว่าใหม่สำหรับคนสงขานะที่จะกินอาหารแบบนี้นะครับผม

อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของวัตถุดิบของที่นี่เนี่ย

สปาเกตตี้ผัดแห้งเห็ดทรัฟเฟิลราคาแค่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท
นะคะ ทำไมถูกจัง ก็ไม่ได้แล้วนะ จานนี้

จานนี้ที่เป็น signature ของร้านเครปครีมเนื้อปู สองร้อยสิบเก้า บาทค่ะ
ถูกมากเลยถือว่าไม่แพงเลยสำหรับอาหารฝรั่งนะครับผม
ซึ่งวัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ยก็การันตีได้ว่า

บอกว่าวันนี้นอกจากที่ผมจะได้กินฟรีสามจานแล้ว

ไม่เคยให้สมาชิกลูกค้านะคะ
ดังนั้นเนี่ยลูกค้าที่ดูรายการวันนี้นะคะครับ

แค่เพียงเข้ามาที่ร้านแล้วแจ้งว่าได้ดูรายการวันนี้

ตอนนี้รู้แล้วว่าอาหารอร่อยได้โปรโมชั่นแล้วมาเดินทางมายังไง
เป็นถนนเลียบมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือถนนปุณกันทางไปประตู ร้อยแปด

ขับเข้ามานิดเดียวร้านเข้าซอยอยู่ทางขวามือ
ประมาณ ห้าสิบ เมตร ร้านอยู่ทางซ้ายมือนะ
สังเกตร้านเนี่ยจะเป็นบรรยากาศสีเขียวมีสวน
นะคะ เสริมนิดนึงนะครับเพราะว่าคือร้านเนี่ยจะดูแบบคล้ายๆกับบ้านบ้าน

มาสบายไม่ต้องใส่สูตรผูกไทยมากิน

ร้านเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มครึ่งนะคะ
ใครอยู่ระแวกใกล้เคียงนะครับก็มากันได้นะครับ
ใครที่มีโอกาสได้เดินทางมาที่สงขานะครับ

ครับ ขอบพระคุณ ครับขอบพระคุณ ครับ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
กับบัตรสมาชิกพร้อมส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน ที่พี่ยิมมอบให้อีกด้วย
ย้ำว่ารับสิทธิ์ภายในวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นจ้า
การกลับมาที่จังหวัดสงขลาอีกครั้งของเล่าเส้นเป็นเรื่องนี้
ช่างเต็มอิ่มและสนุกไปกับความรู้ใหม่ๆของเมนูเส้นอนาชาติจริงๆเลยนะคะ
แล้วยิ่งได้ย้อนไปถึงตำนานกว่าจะเกิดเป็นสลัดใส่เส้นหมี่หุ่น
เย็นตะโฟหมึกกรอบร้อยปี หรือสปาเกตตี้สไตล์ฝรั่งเจ้าเดียวในหาดใหญ่ได้นั้น
ยิ่งทำให้รู้สึกภูมิใจไปกับชาวสงขลาที่มีเมนูหลากหลายสัญชาตินี้
ขึ้นชื่อของจังหวัดให้เป็นตำนานเล่าขานสืบต่อไปนั่นเองค่ะ
สัปดาห์หน้าเราจะพาไปค้นหาความรู้ความแปลกใหม่และความอร่อยกันที่จังหวัดพัทลุง
เพราะนักเล่าเส้นของเราจะบุกไปทำบี้หุ่นโบราณหรือเส้นหมี่คลุกน้ำตาลตะโนดของอำเภอควนขนุน
ต่อด้วยขนมจีนน้ำแกงยำและเมนูเส้นประยุกต์จากร้านอาหารยุโรปเจ้าดังประจำจังหวัด
รู้แบบนี้แล้วแก๊งเด็กเส้นทั้งหลายไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป